ว่าสบายใจแล้วไม่มีเคอร์ฟิลล์ยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้ว
นายกออกมาพูดแล้ว ครับคือไม่มี

รถติด คนกักตุนแอลกอฮอล์ค่ะแม่ค่ะ
จริงจริง ตอนนี้เหรอ เพราะพรุ่งนี้เขาประกาศเขาจะหยุดขายไง

เมื่อกี้ฉันมาจากอโศกทำไมฮะ
ใครบอกไม่มีรถรถเยอะไหมรถเยอะ
รถติดพี่หนุ่มมาจาก รถเยอะรถเยอะ
คนรถติดนะไม่ใช่คำว่าติดแต่ไม่ได้ติดแดงเถือก
ถ้าสมมุติเราดูจากแผนที่ก็คือส้ม
ส้มอะ รถเยอะ คือรถยังเยอะอยู่
ใครบอกไม่มีรถเนอะ

กรณีของสาวคนหนึ่งอยู่ชายภูมิบอกว่ารักษาโควิดหายไปแล้ว
แต่อยู่ดีก็อะไรฮะ แล้วทำไมไม่เก็บตัวไวเลสไว้

หนุ่มมันใส่สองชั้นมันไม่ได้เสียงดีอยู่แล้ว

อีพวกรอบครอบรอบครอบเนี่ยนะมันก็ดีนะ

จริงไม่มีความในใจแล้วเนี่ยแหละถ้าสมมุติ ปากจัดตั้งนะคุณนี่
รอบครอบก็ดีนี่ไงโทรไปหาหนิงปณิตาไงเธอ
ใครโทรคุณนั่นแหละโทรมา นิงปณิตาเดินมาเอาเรื่องใช่ไง
ทำไมอ่านข่าวฉันนี่มันลำบากลำเบนด้วยเหรอ

ฉันบอกอ้าว หนุ่มไปพูดกันหรือเปล่า
ดำบอกว่าให้อ่านข่าวพระจันทร์ยังดีกับข่าวหนิงอีโคตรใหญ่

พี่บอกเขาว่า บอกหนุ่มเป็นคนทำไม่ใช่ฉัน
เอาไปเรื่องนี้ก่อนนะฮะคือสาวชายภูมิเนี่ยนะครับก็คือก่อนหน้านี้ต้องใช้คำว่าก่อนหน้านี้
นะครับนายนรงวุ่นซิ้วนะฮะเป็นผู้ราชการจังหวัดชายภูมิเนี่ย
รวมถึงในแพทย์วชิระบทพิบูล
ท่านเป็นนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดชายภูมินะครับ
จนมาถึงเมื่อวานนี้ครับมีการยืนยันผลตรวจนะครับว่า
รายแรกนะครับเป็นชายชาวอำเภอจตุรัส สี่สิบสอง ปีฮะ
มีประวัติไปเป็นคนงานก่อสร้างนะครับ
เดินทางกลับมาจากประเทศกาต้าแล้วก็มาตั้งแต่วันที่สองเมษายนนะครับ
ก่อนที่จะกลับมาที่จังหวัดชายภูมิแล้วก็ได้เข้ากักตัวสิบสี่วันนะครับ
อีกคนนึงครับเป็นผู้หญิงรายที่สองนะฮะ
อยู่ที่อำเภอหนองบัวแดงอายุสามสิบแปดปีมีประวัติกลับจากมาจากต่างประเทศ
ปรากฏว่าเมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพญาไทสองกรุงเทพ

ต่อมาครับหญิงสาวรายนี้คุณผู้ชมครับได้เดินทางมากักตัวต่อที่บ้านอำเภอหนองบัวแดงที่ชัยภูมิ

ซึ่งต้องกลับเข้าสู่กระบวนการรักษาซ้ำโดยการโดยรวมนั้นไม่น่าเป็นห่วงนะฮะ
คือผลการตรวจนั้นเรียกว่าปอดเองก็ยังปกตินะครับยังไม่รุนแรงอะไรมาก
แต่ทีนี้ล่าสุดมันมีข่าวออกมาอีกแล้วนะฮะ
ข่าวออกมาเขามีการปฏิเสธใช่ไหมฮะ
แถลงยืนยันมาว่าสาวชัยภูมิเนี่ยไม่ได้ติดโควิดซ้ำนะครับ

เขาบอกอย่างนี้นะฮะทางสาธารณสุขเนี่ยแถลงยืนยันนะครับ
กรณีที่สาวชายภูมิตรวจพบว่าเชื้อโควิดนั้น
หลังจากเพิ่งรักษาหายไปแล้วก็ติดมาอีกเนี่ย

นายแพทย์สมศักดิ์อักษิณนะฮะอธิบดีกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุข
ท่านกล่าวถึงกรณีที่ผู้ป่วยหญิงจังหวัดชายภูมินะครับ
ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ติดต่อกันสองครั้ง

ทั่วโลกมีการรายงานว่ามีการป่วยซ้ำหรือไม่

ก็เคยมีที่จีนแล้วก็ญี่ปุ่นประเทศละหนึ่งกรณีครับ

ส่วนที่เคสที่ชัยภูมินี้นะฮะ

พบว่าเพิ่งจะเริ่มป่วยครั้งแรกที่โรงพยาบาลเอกชนในกรุงเทพ

คือมีอาการเหมือนไข้หวัดรักษาที่โรงพยาบาลเอกชน

จึงให้กลับบ้านที่ชัยภูมิ
แล้วก็แนะนำนะครับให้แยกตัวที่บ้านต่อนะฮะ

ปฏิบัติตัวดีมากมีการแยกตัวอยู่ในบ้าน
โทรศัพท์ให้คนมาส่งอาหารหน้าบ้าน
แต่ช่วงวันที่สามถึงสี่ครับรู้สึกไม่สบายเล็กน้อย

จึงไปที่โรงพยาบาลหนองบัวแดงจังหวัดชายภูมิ

จึงทำการตรวจเชื้อซ้ำก็ปรากฏว่าไปพบเชื้อ
แต่ไม่มีไข้นะฮะผลเอ็กซาเรย์ปอดเป็นปกติ
นายแพทย์สมศักดิ์ก็บอกนะครับว่า
ถ้าถามว่าคนไข้รายนี้รักษาไม่หายหรือเปล่าเนี่ยนะครับ
ถ้าดูจากการที่ออกจากโรงพยาบาลครั้งแรกเนี่ยไม่น่าเป็นไปได้
เพราะอาการปกติไม่มีไข้สบายดี
สามารถขับรถกลับจากกรุงเทพมาชัยภูมิได้นะครับจึงไม่น่า
ส่วนถามว่าติดเชื้อซ้ำหรือเปล่าอาจเป็นไปได้
แต่ดูประวัติแล้วก็ไม่น่าจะใช่ข้อนี้เหมือนกัน
เพราะคนไข้ก็บอกว่ารู้สึกเหนื่อยมาตั้งแต่โรงพยาบาลแล้ว
แต่อัตราการหายใจแรกรับเนี่ยนะฮะยี่สิบครั้งต่อนาที
ก็คือปกตินะฮะไม่มีไข้เลยมีน้ำมูกนิดหน่อย
ตรวจดูเรื่องของแล็บอย่างอื่นก็ปกติดี
ยกเว้นเจอเชื้อโควิดแล้วก็เม็ดเลือดขาวเพิ่มขึ้นจำนวนนะฮะจำนวนหนึ่ง
ก็อาจจะเป็นได้ว่าเป็นการติดเชื้อแบคทีเรียด้วยซ้ำ
วิเคราะห์ว่ารายนี้เนี่ยน่าจะไม่ได้เป็นการติดเชื้อซ้ำ
การป่วยครั้งใหม่แต่น่าจะเป็นการป่วยอย่างอื่นมากกว่า

ซึ่งคุณหมอเขาบอกว่าไอ้การป่วยครั้งใหม่ของคนคนนี้นะฮะ
เขาบอกมันมีน้ำมูกน่าจะเป็นอย่างอื่นมากกว่าที่พี่หนุ่มพูด
ส่วนเชื้อที่เจอเนี่ยเขาสันนิษฐานว่าเป็นซากไวรัสว่ะพี่หนุ่ม

มีไวรัสเป็นกับไวรัสตายอีกนะ เม ค่ะ
คือโควิดทุกวันนี้เขาบอกว่าที่เราตรวจกันไม่ได้
ตรวจเจอเจอเจอโควิดอะต้องไปแยกกันอีกนะ
ว่าเป็นโควิดเป็นหรือโควิดตายอีกนะ
ก็ส่วนใหญ่แล้วเขาจะตีว่ามันยังไม่ตายไว้ก่อน
หมายถึงว่าที่เคยเป็นแล้วอาจจะยังไม่สุด

ทั้งสามคนเลยเข้าไปใกล้กันเลย
แล้วก็มาจากเวทีเดียวเนี่ยก็คือทางลุมพินี

เขาก็บอกอาการเขา เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วคือไม่มีอะไรเลยนะ
ไม่มีไข้มีน้ำมูกไม่มีอะไรไม่เหลือไม่อะไรเลย
แต่พอตรวจเชื้อปุ๊บเชื้อนี่ยังเป็นบวก

ทีนี้คุณหมอก็ยังรู้สึกว่าตกลงว่าไอ้เจ้าเชื้อบวก
มันเชื้อตายหรือมันเชื้อเป็นกันแน่
แต่เขาต้องบอกก่อนว่าต้องสันนิษฐานให้เป็นเชื้อเป็นก่อน

ถ้าเกิดว่ากลับไปหรือไปเจอลูกเจอใครยังไง

หรือเราเรียกภาษาชาวบ้านเราว่าซากเชื้อแล้วกัน
คุณหมอเขาบอกว่าไอ้ซากเชื้อไวรัสโควิดเนี่ย
มันอยู่ได้นานถึงสามสิบวันนะ

และข้อมูลจากอเมริกาหรือสหรัฐอเมริกาเนี่ย

ให้อยู่โรงพยาบาลเพียงแค่เจ็ดวัน

ในขณะที่ของเราเนี่ยประเทศไทยของเราเนี่ย

คือสิบสี่วันของเราเนี่ยสิบสี่วันด้วยซ้ำไปนะครับ

สำหรับไอ้ซากเชื้อคือเชื้อที่ไม่มีชีวิต

ถามว่าถ้าสมมุติเรายังเจอเป็นผลบวกอยู่เนี่ย

กรมการแพทย์ก็จะลองแยกเชื้อจากคนกลับบ้าน

เชื้อที่เป็นแล้วกับเชื้อที่ตายแล้ว

แล้วก็มันไม่มีคำตอบว่าไอ้การ
การตายไปแล้วมันจะกลับมามีชีวิตได้อีกไหม

อย่างที่บอกไปครับคือเขาก็ตีประเด็นว่า

ในแพทย์มนูลลีชเวงวงเนี่ยนะครับ

เชื้อนี้มันน่าจะเป็นเชื้อที่ยังมีชีวิต
เพียงแต่ว่ามันอาจจะน้อยมากแล้วล่ะ

อาจจะไม่ได้ มันไม่ได้แสดงอาการอะไรออกมา

ใช่เขาว่าอย่างนั้นนะว่ามันจะมีติดอยู่ในนั้นด้วย
ต้องรอสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันจะถูกภูมิคุ้มกันของร่างกายเนี่ย

หมายถึงในออกซิเจนที่เข้าไปในร่างกายเรา

ดัดจริตสองชั้นเดี๋ยวตายอะเธอเดี๋ยวตายแล้วเดี๋ยวตายแล้ว

ข่าวนี้มาอยู่ ถูกคนถามว่าไอ้สรุปที่เราใส่หน้ากากอนามัยกันตลอดเวลาเนี่ย
หรือถ้าสมมุติดัจจริตอย่างหนุ่มคือสองสามชั้นเนี่ย

คงไม่ถึงกับทำให้เป็นกรดหรอก
คิดกันเองหรือเปล่าไอ้เลือดเป็นกรดเนี่ยนะครับ

แต่อาจจะมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ข้างมี

มันก็อาจจะเหนื่อยมึนอะไรอย่างนี้
ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยค้างอยู่
เพราะบางทีเราต้องการออกซีเย็นบ้างถูกต้องไหมคะ
เนื่องจากลมหายใจถูกกักไว้ในหน้ากาก
ส่งผลให้เหนื่อยล้าง่วงนอน

ก็ไม่จำเป็นก็ถอดออกบ้าง

ควรสวมเมื่อเฉพาะไปอยู่ที่ชุมชน

แพทย์เขาได้มีคำตอบแล้วเขาได้ทำการศึกษามาแล้ว

ก็จะใส่ อืมดีเธอ

เออ จะไปซื้อที่ไหน พี่ไม่ส่งมาให้พี่หนุ่มละเมื่อวานเนี้ย วันก่อนน่ะ ของคุณอยู่ไหน

มาให้พี่หนุ่มเดี๋ยวเอามาให้พี่หนุ่มแล้วมันไม่ให้ผมเลย เออผมก็รอเอาอยู่เนี่ย อยู่นี่เป็นของเธอตั้งหลายอัน เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาแบ่งกันไป ใส่เข้าไป คุณใส่เข้าไป ใส่หลายๆชั้นนะ
แต่วันนี้ยอดเราเหลือเท่าไหร่ วันนี้ยอดลดท่วมลงมาเหลือห้าสิบสี่รายนะคะ
ทางด้านโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาด

ก็แถลงถึงสถานการณ์ในประเทศไทย
พบว่ามีผู้ป่วยเพิ่ม ห้าสิบสี่ รายสำหรับวันนี้
ป่วยสะสม สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม ราย
กระจายไปในหกสิบเจ็ดจังหวัด
หายแล้ว เก้าร้อยสี่สิบ ราย

รวมแล้วผู้เสียชีวิตก็สะสมอยู่ที่ สามสิบสอง ราย
ผู้เสียชีวิตรายที่สามสิบเอ็ดนั้นก็เป็นชายสัญชาติฝรั่งเศส
อายุเจ็ดสิบสี่ปีไม่มีโรคประจำตัว
เริ่มป่วย ยี่สิบเจ็ด มีนาคมค่ะ
มีไข้ไอเหนื่อยแล้วก็ปวดท้อง
รักษาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดชนบุรี
ต่อมาเจ็ดเมษายนอาการเหนื่อยหอบมากขึ้น

ส่วนผู้เสียชีวิตรายที่สามสิบสองเป็นชายไทยอายุแปดสิบสองปีค่ะ
คนนี้ก็เริ่มมีอาการป่วย ยี่สิบห้า มีนาคม
มีไข้ สามสิบแปดจุดห้า อาการของเขาก็คือไอเหนื่อย
รักษาในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรปราการ
ต่อมาวันที่สามสิบมีนาคมแพทย์ใส่ท่อช่วยหายใจ

และเสียชีวิตในวันที่ แปด เมษายนค่ะ
ทั้งนี้ก็ผู้ติดเชื้อรายใหม่ ห้าสิบสี่ ราย
มาจากกลุ่มสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยก่อนหน้า ยี่สิบสอง ราย
ซึ่งส่วนใหญ่อยู่ในกรุงเทพมหานคร สิบเอ็ด ราย
ชาวต่างชาติที่เดินมาจากต่างเดินทางมาจากต่างประเทศสองราย
คนไทยที่กลับจากต่างประเทศ สาม ราย
ไปสถานที่ชุมชนอย่างเช่นห้างสรรพสินค้าตลาดนัด สี่ ราย

กลับมาจากอินโดนีเซียห้าราย
บุคลากรทางการแพทย์ด้วยนะคะ สี่ ราย
แล้วก็อยู่ในระหว่างสอบสวนโรคอีกหกรายด้วยกัน

จำนวนอาจจะดูลดลงจากเมื่อวานเพราะเมื่อวานนี้เป็นร้อย
แต่ก็อย่าลืมเราก็ยังตรวจอยู่สองหมื่นกว่าคนเม
ใช่ สองหมื่นกว่าคนเราเจอ สองพัน กว่านี้ไม่ใช่ตัวเลขที่ที่ดีนะฮะ

ถึงขนาดวันนี้คุณหมอธีรวัตรคุณเคยสัมภาษณ์เขาใช่ไหมคุณหนุ่มกัญชัย

เขาบอกว่าไงรู้ไหมณวันนี้คนกรุงเทพอะน่าจะติดโควิดที่ไม่มีอาการนะฮะ
แสนกว่าคน หนึ่งจุดสองแสนคน
วันนี้คุณหมอธีรวัตรเขาถึงมีโอกาสออกมาพูดกันนั้น
คุณหมอธีรวัตรเหมะจุธาเนี่ยเป็นหัวหน้าศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่
ถึงการถึงการตรวจผู้ป่วยโควิดว่าการตรวจเพื่อการรักษานั้นคือการตรวจผู้ที่มีอาการถูกต้องไหม
ส่วนใหญ่ที่เราตรวจกันคือต้องมีอาการมีอาการจากการเสี่ยงคุณไปทำอะไรมาเสี่ยง
เพื่อต้องการกำจัดหรือให้โรคไม่ให้ระบาดลุกลามไปเป้าหมายอยู่ที่ผู้แพร่เชื้อ
แข็งแรงนะฮะไม่มีหรือแทบไม่มีอาการจะตะเวนไปได้ทุกที่คือเราไม่
เราเราไม่สามารถตรวจได้ขนาดนั้นถูกต้องไหมปัญหาจะตรวจยังไงให้ครอบคลุมให้ได้มากที่สุด
โดยที่ประเทศของเราเนี่ยจะต้องประหยัดที่สุดก็คือเราก็ต้องรอเครื่อง รอเครื่อง test มันเสร็จยังของคุณหนุ่ม
เครื่อง test อะ อะไรนะ ใช้ได้หรือยังคะเครื่อง test ที่พี่หนุ่มที่พี่หนุ่มเคย test ใช้ได้หรือยังเอ่ยตอนนี้
ตอนนี้เขาก็ใช้กันอยู่นะ ของที่จุฬาใช่ไหมคะ
ดีใจจังเลยไหม เนี่ยถูกต้อง eye contact ไปเธอต้อง eye contact กลับ ใช่ อื ม
สมัยฉันเรียนพิธีกรเก่าๆไม่ใช่เธอก้ม
ก็เป็นหน้าที่ของคุณน่ะ เออเข้าใจ
เมื่อกี้ผมยังไม่เห็นจะอายกับคุณเลย เออ

เขาบอกมีข้อมูลเอาไว้เนี่ยเผื่อเอาไว้ใช้เป็นประโยชน์นะคุณ อืม
มีนาคมถึงห้าเมษายนเนี่ยนะครับ
เขาบอกว่าผู้ป่วยในกรุงเทพส่วนใหญ่เนี่ย

หรือเรียกว่าอาการเนี่ยน้อยมาก

ตั้งแต่สิบสี่มีนาคมถึงห้าเมษายน
เขาตรวจไป เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก รายนะครับ
หรือคิดเป็นแค่ร้อยละหนึ่งกว่า

ที่ไม่มีอาการพันคนเนี่ย
ติดโควิดเนี่ยสิบสองคน

จากจริงแล้วคือประชากรของกรุงเทพเรามีเยอะ ค่ะ

แต่พอมันไปขยายหรือไปพาดหัวข่าวเนี่ย

มันก็กลายเป็นแบบคนก็จะตกออกตกใจว่า
ช็อกอาจารย์บอกอย่างนี้ติดอะไรอย่างนี้
ซึ่งจริงแล้วแกก็บอกมากับผมนะคุณหนุ่ม
แบบผมก็ไม่รู้จะทำยังไงอยู่ดีเอาไปพาดหัวข่าวกันแบบนั้น
ก็คือเขาพูดถึงประชากรจากสิบล้านคน
คือแกพูดตามหลักของของการตามจำนวนของเปอร์เซ็นต์

กี่คนกี่คนแล้วได้กี่คนเจอกี่คน

แล้วไปตรวจเจอเท่านี้กี่คนกี่คนอะไรอย่างนี้มากกว่า
คือประชากรของกรุงเทพเนี่ยมีประมาณสักสิบล้านคน

เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติเขาเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย
เอาจริงแล้วอย่างที่บอกว่าตรวจ เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก คนเนี่ย
เขาเจอเป็นผลบวกเก้าสิบห้าคน

ประชากรของกรุงเทพมหานครมีสิบล้านคน
ถ้าสมมุติจะมีโอกาสติดโควิดก็คือประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น คน
แต่ทุกคนก็ไปตีประมาณคิดว่าไอ้หนึ่งแสนสองหมื่นคน

ไม่ใช่นี่ เนี่ย เทียบอัตราส่วน

แกบอกว่ากรุณาอย่าพลาดหัวข่าวลักษณะนี้นะครับ

สื่อถึงการให้ความสำคัญกับการแพร่ที่ไม่มีอาการ
เพื่อจะได้ทราบขอบเขตมาตรการในการแพร่โรค

แบบไม่มีอาการ หนึ่งแสนสองหมื่น คน
นี่นี่คือแกก็ชี้แจงมาอย่างนี้นะครับว่า
แกบอกว่าแกขีดทิ้งอย่างนี้เลยว่าอย่าไปโพสต์แบบนี้
หรือไปพาดหัวแบบนี้ซึ่งมันไม่ใช่ประเด็นข้อเท็จจริง

คน ตกใจ เนาะ คือเอาง่ายๆไอ้ การตรวจ พี ซี อาร์ หรือการตรวจ
ที่เขาบอกตอนนี้บางทีไปติดอยู่ที่คอถูก ต้องไหมคะเขาบอกไอ้การวิธีการ อืม
ตรวจจริงเนี่ยคนไข้อะไม่มีอาการเลยนะไม่มีอาการนั้นคืออันนี้ปกติอยู่
มันไม่ได้เป็นเรื่องแปลกถูกต้องไหมฮะไม่ต้องแปลกใจเพราะว่าเป็นคนส่วนใหญ่ที่ติดเชื้อเนี่ยเป็นแบบนี้
ซึ่งเขาเนี่ยเป็นภาหะนำโรคมาติดเราได้เฉย
ถ้าเขามีตัวโควิดตัวนี้บางทีเขาไม่ต้องไอไม่ต้องอะไรหรอก
แต่เขาเป็นภาหะนะที่เขาจะเอาไอ้โควิดเนี่ยมาติดเราได้
ซึ่งเขาเนี่ยถ้าสมมุติภายในสิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ดวัน
ภูมิคุ้มกันของเขาสร้างขึ้นมาเต็มที่แล้ว

ใครติดโควิดปุ๊บให้อยู่กับบ้าน
เพราะเขารอแค่ว่าไอ้เชื้อไวรัสเนี่ย

มันจะออกมาต่อสู้กับโควิดตรงนี้เอาเอง

วันนี้ผมมีโอกาสได้คุยกับเพื่อน
มีแบบวิดีโอคอลคุยกันที่อังกฤษ

คนจากที่เคยเดินเป็นเป็นหมื่นเป็นแสนคนมดดำอย่างที่เราไปกันเห็นไหม

แล้วสิ่งที่เขาพูดมาคือน่าตกใจคือ
มีสามีภรรยาคนไทยอยู่ที่ลอนดอนนะ
แล้วปรากฏว่าสามีเนี่ยเป็นอมภาษณ์เป็นผู้ป่วยติดเตียง

วันหนึ่งเตียงคนไข้เนี่ยเสีย
ก็ปรากฏว่ามีคนช่างเนี่ยมาซ่อม
แล้วก็มาซ่อมเสร็จปุ๊บก็ไปพูดคุยกับภรรยาเสร็จก็กลับไป

เมียเนี่ยไม่ได้ออกไปไหนนะดูแลผัวนะ

เมียติดจากคนที่ มาซ่อมเตียงคนนั้นแหละ มาซ่อม

เสร็จปุ๊บปรากฏว่าภรรยาก็มีอาการไม่สบายไม่สบายไม่สบาย

หมอก็แบบที่นู่นก็ใช้วิธีเป็นวีดีโอคอล

แล้วก็คุยกันว่าอาการเป็นยังไงไง

อาการหนักตอนนี้ยังไม่ได้เตียงเต็ม
คือเขาจะมีประเมินสถานการณ์ของเขาเอง
สุดท้ายหญิงคนไทยคนนี้ตายอยู่ในบ้าน
แล้วปรากฏว่า น้องเขาผิดสังเกตว่า

ก็เลยไปหาที่บ้านหลังจากนั้นอีกสามวัน

ปรากฏพอน้องชายไปหาเสร็จปุ๊บปรากฏไปเจอ

แล้วสามีที่นอนอยู่ในบ้านเป็นผู้ป่วยติดเตียง

สามวันรีบเอาส่งโรงพยาบาล

เนี่ยวันนี้เขาเล่าให้ฟังเนี่ยก็ก็ออกอากาศด้วยนะคือเขาก็แบบ
วีดีโอคอลเข้ามาอะไรเงี้ยก็คุยกันตกใจเลยว่างงว่ามัน ก็ถึงเขาบอกว่าวันนี้เออ ไม่รู้จะพูดจะโดนด่า
เขาบอกบางทีวันนี้เรารู้นะแอร์ช่วงนี้ต้องช่วงล้างแอร์อะไรอย่างเงี้ย

เขาก็ถึงมีคำถามคำถามหนึ่งไง

แอร์ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าบางทีไปล้างแอร์
ปรากฏว่าไปเจอครอบครัวที่เขากักตัวอยู่หรืออะไรอย่างนี้
ถูกเราไม่ใช่พูดถึงช่างแอร์ไม่ดีนะ
สมมุติตอนนี้มีคนกลับมาจากต่างประเทศ
คนไทยที่จะรอกลับจากต่างประเทศอีกเป็นเป็นห้าหกพันคนนะคะ
เป็นหมื่นหรือห้าหกพันคนเนี่ยก่อนที่เข้ารายการเพิ่งอ่านเนี่ย
นึกออกป่ะถ้าเขาอยู่ในช่วงกักตัว
เราจะรู้ได้ไงว่าบ้านนั้นเขากักตัวอยู่
ถูกต้องป่ะอย่างที่บอกว่า ถ้าสมมุติเขาเป็นพาหะเนี่ย
ภายใน สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ด วันที่ภูมิคุ้มกันของเราจะต่อสู้กับมัน
นอกจากถ้าสมมุติคนไข้ส่วนน้อยที่วันนี้เสียชีวิตกันเห็นไหมคะ
เพราะอะไรภูมิคุ้มกันของเขาเนี่ยที่สร้างขึ้นมามันไม่แข็งแรง
ภูมิคุ้มกันที่สร้างขึ้นมาไม่สามารถเอาชนะไวรัสได้
มันจะเพิ่มจำนวนขึ้นแล้วก็คนนั้นก็จะออกอาการให้เห็น
อันนั้นคือมันเป็นส่วนน้อยแต่ส่วนใหญ่แล้วคนแข็งแรง

เออแต่มันก็อาจจะประกอบกันหลายส่วน

ตอนแรกเราบอกว่าอายุถึงสิบขวบไม่ต้องกลัวเลย
เปอร์เซ็นต์ก็ยังน้อยกว่าคนที่เป็นผู้ใหญ่แน่นอนอันนี้ แต่แน่นอนแอลกอฮอล์น่าจะงดขายตั้งแต่วันที่สิบ

แต่ละจังหวัดรู้สึกเขาจะประกาศไปแล้วนะฮะ

ที่ไม่ให้คน

ก็รอกลับเมืองไทยก็เยอะอยู่ถูกต้องไหม ประมาณสัก เกือบห้าหกเจ็ดพันคน อืมอืม
วันนี้เขามีการสั่งผู้ว่าทุกจังหวัดว่าย้ำคนเข้าประเทศต้องถูกกัก
ห้ามกลับบ้านเด็ดขาด ประเทศไทยของเราดีนะฮะ
เปิดโรงแรมให้อยู่เลยมีคนใจบุญเปิดโรงแรมให้อยู่
เจ้าของโรงแรมอันนี้พูดจริงว่าเราดีกว่าต่างประเทศเยอะมาก
พูดตรงไม่ได้อวยไม่ได้อะไรเลย
เขาบอกว่าวันนี้มีการทำหนังสือด่วนที่สุดถึงผู้ว่าราชการจังหวัดนะฮะ
เน้นย้ำให้จังหวัดนำผู้ที่เดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรเนี่ย
เข้าสู่กระบวนการกักตัวเพื่อสังเกตอาการในสถานที่ที่จัดเตรียมเอาไว้อย่างเคร่งครัด
เนื้อหาคืออย่างนี้ให้จังหวัดยืนยันข้อมูลสถานที่
ที่จังหวัดพิจารณาเห็นสมควรให้เปลี่ยนสถานที่กักกัน
ตามที่เคยรายงานให้กระทรวงมหาดไทยทราบแล้วอีกครั้งหนึ่ง
โดยเฉพาะประเด็นความพร้อมในการใช้งาน
ทั้งนี้ขอให้รายงานระบุสถานที่ที่ชัดเจนเช่นอาคารโรงพยาบาลโรงแรม
แล้วก็ต้องมีภาพถ่ายด้วยโดยในการพิจารณาสถานที่
ขอให้ยืนยันร่วมกับฝ่ายสาธารณสุข
ผู้ว่าราชการจังหวัดนะฮะใช้เงินทดลองราชการในเชิงป้องกัน
แล้วก็ยับยั้งภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินของจังหวัด
เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการบริหารจัดการครั้งนี้
เช่นเราเช่าโรงแรมเช่าอาคารในการกักตัวของภาคเอกชนเนี่ยนะฮะ
สำหรับคนที่วันนี้เดินทางกลับไปตามบ้าน

ปิดบึงการเนี่ยฉันจะไปอย่างนี้ก็ไม่ได้แล้ว
บึงการไม่ให้ใครเข้าเลยเพราะว่าเป็นจังหวัดเดียวในอีสาน

บึงการเป็นจังหวัดเดียวในอีสานที่ยังรอดอยู่
ถามจะไปได้ไหมไม่ได้เขาไม่ให้เราเข้า

เขาบอกไอ้การกักตัวผู้ที่เดินทางเข้ามาในราชนาจักรในจังหวัด
ต้นทางเนี่ยที่ที่ผู้เดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรเนี่ย
อากาศทั้งทางบกให้ดำเนินการตามกระบวนการการกักตัว

เพื่อสังเกตอาการในสถานที่กักตัวโดยเคร่งครัด
โดยไม่ให้ผู้ที่เดินทางเข้ามาในราชอาณาจักร

เอาง่ายตอนแรกคิดว่าจะไปกลับไปกักตัวที่บ้าน

ก็กักตัวอยู่ที่บ้านแยกห้องแล้วนะ

ภาคเหนือเหลืออยู่ภาคเหนืออยู่สามจังหวัดที่ยังรอดอยู่คือ
ภาคกลางฮะยังอยู่อ่างทองสิงห์บุรีชัยนาธ
ภาคใต้เหลือแค่พังงากับระนองฮะ

แล้วก็ภาคอีสานเหลือหนึ่งเดียวเลยคือ

แล้วเนี่ยเมื่อวานนี้สตูนะ

สตูนก็ตอนนี้ภาคใต้เราเหลือแค่นี้แหละ
ก็รวมแล้วเหลือสิบจังหวัดจริงๆจากเจ็ดสิบกว่าจังหวัดอะ

แต่ก็คือแยกห้องแยกอะไรหมดนึกออกป่ะบ้าน
สรุปแค่กดรีโมท
พี่หนุ่มกดรีโมทเดียวกันนะ

แต่เขาอยู่ในบ้านเดียวกันมันมีโอกาสอยู่แล้ว

แยกอยู่ในบ้านเดียวกันแล้วกลับมาเนี่ยต้องใส่หน้ากากอนามัย

ก็อย่างที่บอกแน่นอนว่าไม่มีการปรับเวลาเคอร์ฟิลล์
เคอร์ฟิลล์คือสี่ทุ่มจนถึงตีสี่เหมือนเดิม
ครั้งนี้ก็ขอให้ประชาชนทุกคนเนี่ย

โดยอยู่ในระหว่างรวบรวมข้อมูลอนุมัติในคราวเดียว
หน้ากากอนามัยยังคงเดินหน้าเดินหน้าคลี่คลายปัญหาอยู่นะฮะ
บุคลากรจากการแพทย์ต้องพึงพอใจด้วย
เพราะต้องให้คนกลุ่มนี้ก่อนถ้าหน้ากากมา
รวมถึงหน้ากากผ้าที่ผลิตออกมา
ต้องถึงมือประชาชน

คนก็ยังสนใจเรื่องการเยียวยาอยู่ใช่ไหมแองจี้ ใช่ค่ะ
ณวันนี้การเยียวยาเนี่ยเป็นยังไง
คนก็ยังสนใจอะตอบไปเลยว่าไม่หกเดือนแล้ว
สรุปเหลือเพียงสามเดือน

ก็หลังจากมีกรณีออกมาที่แบบบางคนได้เงินไปแล้ว

ก็คือหมายถึงกระจายจำนวนคนเยอะขึ้น
ขณะที่ทุกหน่วยงานก็ต้องทำให้เกิดเห็นผลทันทีแหละ
แล้วก็การลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันถ้าตรวจสอบเสร็จแล้ว
ไม่ถูกต้องทุกคนจะต้องคืนเงินนะฮะ
แล้วก็ที่สำคัญคือมีบทลงโทษด้วยเพราะงบประมาณในส่วนนี้

ใช่เราก็ไปช่วยเหลือคนที่ลำบากจริง

แฟนจากลอนดอนส่งมาหน้าแฮลอตตอนนี้ตอนเที่ยง

จะต้องไปซื้อของซื้ออะไรกัน นั่นไงนั่นน่ะนั่นน่ะ ไม่มีคนตอนนี้คือไม่มีคนเดินเลย เงียบ แต่จริงๆเขาก็

ทุกร้านคือแบบเหลือแต่ความว่างเปล่าจริงอะ
ไฟป่าเชียงใหม่เออเป็นดราม่าขึ้นแบบ
มาเรื่องนี้กันนะคะเรียกว่ากลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์
เนื่องมาจากเหตุการณ์ไฟป่าที่จังหวัดเชียงใหม่
หลังจากเจ้าหน้าที่ค่ะเขาโพสต์มีพลเมืองดี
พิซซ่ามาให้เจ้าหน้าที่ดับไฟป่าได้กิน
แต่ของกลับถูกส่งไปไม่ถึงมือคนทำงาน
ของเจ้าหน้าที่ดับไฟป่าเชียงใหม่รายหนึ่งนะคะ
ที่โพสต์ขอบคุณพลเมืองดีน้ำใจงามมากทีเดียว
จะส่งพิซซ่าจำนวนนับสิบกล่องไปให้เจ้าหน้าที่ของเขานะคะ
ได้กินกันแม้พิซซ่าดังกล่าวจะมาไม่ถึงเจ้าหน้าที่
เขาทำงานกันอยู่บนดอยไม่ถึงแต่ขอบคุณอย่างมาก
และรับรู้ได้ถึงน้ำใจของผู้ส่งไปให้นะคะ

หลังจากที่โพสต์ดังกล่าวถูกแชร์ออกไป
ชาวเน็ตถึงกับสงสัยว่าอ้าวพิซซ่าหายไปไหนล่ะคะ
ก่อนจะทราบว่ามีเจ้าหน้าที่ที่สำนักงานเนี่ยเก็บเอาไว้ให้หัวหน้า
แต่หลังจากถูกเรื่องราวเนี่ยวิจารณ์กันอย่างหนักหน่วงมากทีเดียว
พิซซ่าก็ถูกนำมาแจกจ่ายทีหลัง

ด้านเจ้าหน้าที่ดับไฟป่าเจ้าของต้นโพสต์นะคะ
ก็ออกมาชี้แจงบอกว่าโพสต์พิซซ่าดารามานั้น

แม้มันจะเป็นแค่เรื่องของคนที่ใช้คำพูดผิด
ใช้อารมณ์ส่วนตัวมาทำงานมากเกินไป
จนทำให้บางคำพูดเนี่ยมันออกมาโดยไม่คิด
ทางทีมงานขอขอบคุณทุกการสนับสนุนของทุกท่าน
ที่ส่งไปยังคนดับไฟป่าที่ทุกที่เลยนะคะ

ทั้งทางฝั่งอาสาและเจ้าหน้าที่หลักครับ
สู้ต่อไปเพื่อลมหายใจเดียวกัน
ดูสิพิซซ่าไปไม่ถึง

เขาก็เลยอยากจะไปให้กับที่เองเพราะกลัวมันไม่ถึงคุณแม่
ตอนนั้นเราลงออสเตรเลียกันเต๊ะไปหมดอย่าลืมประเทศไทยกันนะ
ช่วงนี้ตอนนั้นเราลงออสเตรเลียหมีโคล่าหมีโคเลอร์กันเต๊ะไปหมด

อย่างคุณแม่ต้องอย่างคุณแม่เนี่ยเวลาไปบริจาคคือต้องไปถึงมือไง

เป๊กอีนิวเต็มที่เลยอีเป๊กตอนนี้เขาทำเต็มที่เลยอะ

เดี๋ยวจะมีนักบางคนที่แบบจะเริ่มแบบว่าทำเป็นโรงงาน

เขาบอกว่าตอนนี้ใครจะคิดว่าเครื่องฟอกอากาศกลายเป็นปัจจัย

เพราะอากาศเขาพีเอ็มเขาก็เยอะตั้งแต่ทีแรกอยู่แล้ว
โดยเจอเรื่องของไฟป่าเข้าไปอีกนะคะ
เพราะแววแบบเหมือนประมาณคุณธนทรเขาจะทำเป็นเครื่องฟอกอากาศแจกคนแล้ว

เดี๋ยวก็ติดตามข่าวกันต่อไป
เอ้าไปเรื่องนี้ดีกว่าหลวงตาช่วยด้วย

คือหนุ่มคลั่งมีวิญญาณเข้าสิงร่าง

ตกใจหนุ่มผมตกใจไม่ได้เลยคุณพระดำ
หนุ่มหนุ่มหนุ่มอุ้ยแต่มือหนุ่มยังกดน่ะ

ข้อมูลนี่แหละที่มีการพูดถึงเรื่องนี้

กำลังดูให้อยู่ว่าเออเขาว่ายังไงกันบ้างเผื่อเขา

ฉันอยากจะให้แบบว่าหนุ่มอ่านอ่านข่าวแล้วแบบ
หน้ากากสองอันแล้วมันอ่านข่าวแล้วปั๊กไปอย่างนี้เนาะ

คือเอางี้ตำรวจนะที่เมืองยะโสธรเนี่ย
เข้าควบคุมชายอายุประมาณสามสิบปี
อาการเนี่ยคุ้มคลั่งบุก
ขึ้นไปภายในอาคารพิพิธภัณฑ์หลวงตาพวงครับ

เขาเป็นพิพิธภัณฑ์หลวงตาคงไม่อยู่แล้วล่ะเธอ
โอเค เข้าใจป่ะพิพิธภัณฑ์หลวงตาพวงเนี่ย
ภายในวัดศรีธรรมรามเนี่ยนะฮะเขตเทศบาลเมืองยะโสธรเนี่ย
ซึ่งพิพิธภัณฑ์หลวงตาพวงเนี่ยเป็นสถานที่ประดิษฐาน
หลวงพ่อพระศุกร์แล้วก็ประวัติของหลวงตาพวงเนี่ย
เกจิอาจารย์ชื่อดังของชาวยะโสธร

องค์นี้แหละเป็นเกจิอาจารย์คู่บ้านคู่เมืองเขา เออ
โดยชายหนุ่มคนดังกล่าวเนี่ยอาการคล้ายกับเหม่อลอย

พร้อมกับนำสุราขาวเนี่ยเข้าไปนั่งดื่มภายในพิพิธภัณฑ์ เดี๋ยวนะ ที่ไม่รู้
เรื่องน่าจะมาจากสุรามากกว่าการ แล้วได้พูดขึ้นมาว่าตนเองเดินทางมาพิพิธภัณฑ์หลวงตาพวงเนี่ยเพราะมีวิญญาณ
ใหญ่มาก หนุ่มปลอมอะหนุ่มปลอมอะนึกออกไหม หนุ่มปลอมปลอมปลอมมากนะเพราะมีวิญญาณของคนอื่นเนี่ยเข้ามาสิง ใช่
ควบคุมตัวเองได้ ก็อยากให้หลวงตาพวง อ่าช่วยขับไล่วิญญาณชั่วร้ายนี่ออกไปจากจากร่างจากการสอบถามชายหนุ่มดังกล่าวเนี่ยทำไมต้องเอาสุราขึ้นมาด้วย ชายหนุ่มเพราะสุราที่ตนนำ แล้วทำไงอะ ช่วยเหรอ นั่นน่ะสิ
เป็นสุราทิพย์นี่นะที่ดื่มแล้วจะเห็นวิญญาณของ

องเจ้าหน้าที่บอกมามาสุราทิพย์
ควบคุมตัวก่อนนะฮะหนุ่มคนดังกล่าวก็เลยไป
การหลอนจนทุกวันนี้ชาวบ้านไม่มีใครกล้าพูดคุยด้วยอยู่แล้ว นี่ไง นะ สุรา ทิพย์ อันนี้ยาบ้า ไงเธอ เออ เออเออ สุรา ทิพย์เหรอแม่ อันนี้ อันนี้ ไม่ใช่ละอันนี้ไม่ใช่ละ อัน นี้หลอนจากยาเสพติดรวมไปถึงสุราเข้าไปอีกด้วยนะคะ

ไปเรื่องของคุณแมททิวนะครับเผยสาเหตุทำไมคุณหมอให้อยู่ด้วยกันได้
คือเรียกว่าได้ส่งกำลังใจกันอย่างล้นหลามนะฮะ
กับทางคุณแมททิวแล้วก็ลิเดีย
หลังจากที่ทั้งคู่นั้นไปตรวจพบเชื้อโควิดนะครับ
แล้วก็เข้ารับการรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตอนนี้ยี่สิบกว่าวันเข้าไปแล้วนะฮะ
บอกสวัสดีครับทุกคนยังอยู่ที่เดิม
ถึงตอนนี้ก็เกือบสามสิบวันแล้วนะฮะที่อยู่ที่โรงพยาบาล

เรากินเรานอนอยู่ที่นี่เหมือนทุกท่านกำลังทำอยู่ที่บ้าน
นอนกินดูนู่นดูนี่พยายามทำร่างกายได้เคลื่อนไหวนิดนึงนะฮะ
ล่าสุดเนี่ยนะครับก็ไปตรวจมาก็ยังเป็นบวกอยู่
ตรวจไปห้าครั้งแล้วแต่ไม่เป็นไรนะครับ
พี่ป๋องซึ่งเป็นพิธีกรร่วมก็เช่นกันยังบวกอยู่
ช่วงอันตรายที่สุดน่าจะเป็นสิบวันแรก
และต้องบอกว่าคนที่เป็นโรคนี้หลายๆเคสนะครับแทบจะไม่เหมือนกันเลย
แต่เคสเราเองเนี่ยอาการเราค่อนข้างจะโอเคทุกอย่าง

แต่กับบางคนนะครับเดินนิดหน่อยขยับนิดหน่อยก็เหนื่อย

สำหรับหลายคนที่สงสัยว่าทำไมอยู่ด้วยกันได้

เพราะว่ามันเป็นไวรัสตัวเดียวกันมีภูมิต้านทานแล้ว
ก็เลยสามารถที่จะรักษาไปด้วยกันได้
สำหรับคนที่ยังไม่เคยก็อย่าไปติดเลย

เขาบอกเขาบอกว่าสำหรับคนคนที่ยังไม่เคยเป็น

แต่ถ้าเขาแบบว่ามีเชื้อกันอย่างนี้เขาบอกไม่เป็นไร
คนไทยเนี่ยยังโชคดีนะที่ได้เข้าโรงพยาบาลจริง

คุณต้องรักษาที่โรงพยาบาลนั้นนะ อืม

เมืองนอกถ้าไม่โคม่าไม่มีโอกาสเข้าโรงพยาบาลนะ

ผู้ชายเช็คบะหมี่อยู่ข้างหลังด้วยอะ
อัปเดตเรื่องของคนในวงการบันเทิงกันบ้างดีกว่านะคะ
ช่วงนี้จากสถานการณ์การแพร่ระบาด

ก็ทำให้หลายคนจำเป็นต้องอยู่บ้าน

งานนี้คุณมิวกับไฮโซเซนนะคะก็มีเวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้น
เรียกว่าแบบใครยังจำสาวมิวได้เคยให้สัมภาษณ์บอกว่าตัวเองนั้นทำอะไรไม่เป็นทำกับข้าวไม่เป็นปอกผลไม้ไม่เป็น แต่ว่าตัวเองนั้นเนี่ยจะแต่
งงานแล้วจะปอกผลไม้ จะไม่เป็นเลยหรือเปล่าแต่หลังจากนั้นเนี่ยไปดูตอนนี้นะคะดูเหมือนว่าสาว
จะมีการพัฒนาฝีมือขึ้นมากเลย เพราะว่าตอนนี้ เธอทำอาหารด้วยนะ แล้วก็ปลอกผลไม้ได้ด้วย นี่ดูคลิปดูคลิป ที่ จะเริ่มทำอาหารด้วย
ตัวเองนะคะ ลองดูนะคะว่านี้มุจะทำเมนูอะไรค่ะ นี่ค่ะเริ่มจากเราหั่น baby carrot นะคะ แล้วก็หัวหอมใหญ่แล้วก็มันฝรั่งนะคะ ให้เป็นชิ้นเล็กๆ พอประมาณคำนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปผัดก่อนเพื่อให้ผักพวกนี้มันนิ่ม แล้วก็จะใส่น้ำลงไป ซึ่งเมนูนี้เป็นเมนูที่ง่ายมากเลย อ่า อ๋อ
นางทำอาหาร ทำอาหารทำอาหารอยู่ที่บ้าน
สู้ปุ๊กกบไม่ได้ปุ๊กกบกินอาหารน้ำหนักขึ้นมาเกือบร้อยแล้วนะ
อีกสองสามกิโลจะร้อยแล้ว จริงเหรอเมย์ก็ทำกับข้าว หลายคนก็บอก มันเป็น
ขนม มิวเขาไม่แปลกนะเพราะเขาต้องฝึกตัวเป็นแม่ศรีเรือน

เราก็ชอบกินขนมอยู่แล้วช่วงนี้
แบบหา เอง แม่สีเรือนหรือเปล่า

ไม่ต้องเลยฉันนั่งดูไอจีคุณพี่หนุ่ม

น้องจ๋าส่งมาให้กินหน่อยสิ ฉันซื้อแล้วเธอซื้อเขาขาย บ้า
บ้านนี้ซื้อนี่ขอให้ส่งมาให้ กินพี่ หนุ่ม ฉัน ซื้อแล้วนะ อ้าวอย่า อยากกิน
เอาอย่างนี้ไปกันต่อ
กรณีของแก้ว บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอทเนี่ย
เนื่องจากมีเพจชุดชั้นในของไอดอล บายเจ็ดแมงดานั่นไงออกมาแฉ
เป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่า ฉันจะไปดูทำไมฉันไม่เหม่ง แก้วกักตัวไม่
ครบสิบสี่วัน หลังจากที่แก้วเนี่ยไปร่วมงานอีเวนต์งานหนึ่งที่มีแพรวาอยู่ด้วยเออ
แต่ยังเห็นแก้วเนี่ยไลฟ์ถ่ายคลิปอยู่นอกบ้านไปที่ต่าง
แถมไม่ใส่หน้ากากอนามัยด้วย
เมื่อมีแฟนคลับถามในไลฟ์ว่าทำไมไม่ใส่หน้ากาก

นั่น เออแต่อยู่บ้านก็ไม่เห็นจำเป็นต้องใส่เนาะ
แต่ถ้าเกิดมีอยู่กับคนใกล้ชิดจะต้องใส่
ถ้าเกิดว่าจะออกมาเจอแบบคุณแม่หรืออะไรอย่างนี้ ต้องใส่

ขอโทษที่สื่อสารให้เข้าใจผิดพลาด
เพราะตนเองเนี่ยไปวัดอยู่บ้าน
แต่ที่จริงแล้วนะเป็นพื้นที่ในโครงการของหมู่บ้าน
คือในหมู่บ้านนั่นแหละอยู่ใกล้บ้าน

ทำให้คนเข้าใจผิดยืนยันว่าเซฟตัวเองตลอด
ออกไปในพื้นที่ของหมู่บ้านก็แค่ไปถ่ายรูป

ซึ่งใส่หน้ากากอนามัยไปด้วย

ตรงที่ไปเนี่ยไม่มีคนเลยเป็นพื้นที่โล่งค่ะ
ทั้งนี้ขอโทษด้วยอาจจะคิดไม่ถี่ถ้วน
ยอมรับผิดที่กักตัวแค่สิบสองวันครึ่ง

ยืนยันว่าร่างกายแข็งแรงดีสบายดีความจริง
ตนอยากอยู่เงียบแต่กลับมีคนมาต่อว่ามากมายเลย

จากนั้นนางร้องไห้เลยคุณหนุ่ม

ทั้งที่ไม่ฟังความจริงจากตัวเองก่อน

ก็เคยสัญญาแล้วว่าจะทำตัวดีๆไม่ให้ทุกคนมาต้องมา

ที่นางออกไปเดินตรงสวนไง

อ๋อ ผ้าม่านโปร่งสีเบจ

คือเหมือนที่บ้านเขามีห้องน้ำอยู่สองห้องอะ
ถูกไหมเมื่อกี้ตามแปลนเขาก็คงให้ดูว่า

มุมนี้อีกมุมนึงอันนั้นอีกมุมนึงอะไรอย่างนี้

เป็นบ้านแฝดมีแปลนสองอย่าง
ชนกันก็คือเหมือนเป็นกระจกเป็นมิเรอร์ อืม

ที่เขาเขียนว่าทำไมอ่างล้างมือถึงอยู่คนละฝั่งกัน
คนก็อาจจะรู้สึกว่าไม่ได้อยู่ที่บ้านหรือเปล่า

ตัวอย่างไปที่ออกไปข้างนอกหรือเปล่าไม่ใช่บ้านตัวเอง
เขาก็เลยเอาให้ดูว่าบ้านเขาเนี่ยมีอ่างอยู่สองอันเห็นไหม
อ่างอีกอันนึงชิดผนังซ้ายอีกอันหนึ่งอยู่ทางผนังขวานะ

คงมีหลายกรณีที่เวลาดูก็คงเยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
คนเราเวลาจับผิดนี่ก็สู้ตายเนอะ

ตอนนี้คนอยู่บ้านนี่ยิ่งไม่ต้องห่วงเลย

ตอนนี้อยากให้ทัวร์ลงทัวร์ลงทีแล้วก็ชุดใหญ่เธอ

ขสิทธิ์แบบว่าแบบใส่ของก๊อฟอะไรอย่างนี้

อันนี้อาจจะเป็นมุมกล้องเนอะที่บอกหัวใจดูรีบเนี่ย

เสื้อมันบีบมันก็เลยทำให้หัวใจดูแบบดูดูเล็กกว่า

ลงคลิปใหม่คืนเดียวคนดูเป็นล้านนะ
ไปดูหน่อยสิฮะ

ที่แบบมันท่อดังพอมันขับผ่านเราไป
มันก็จะเบิ้ลรถใส่เรา คือเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันต้องเบิ้ลทำ

ขับรถเพลินๆนั่นคือแบบเราตกใจไม่แปลงแล้วก็กูก็บุญแล้วเข้าใจไหม แล้วคือแบบหาย

ชาติควันควันนี่เจือนนี่ไอ้แล้วไอ้ไม่รู้อีแรง

มา ที่ทุกคนเคยเป็นเหมือนเราไหมแบบเวลาที่เราขับรถอยู่บนถนนดีๆใช่ไหมแล้วมันก็จะมีรถเครื่องประเภทหนึ่งที่แบบมันท่อดังพอมันขับผ่านเราไป มันก็จะเบิ้ลรถใส่เรา เราก็ไม่เข้าใจพูดไม่ได้ คือมันต้องจำมา

ฟ์ด่ากันดีกว่า เออเดี๋ยวฉันทักไปหาเธอ สนุกมากเธอ ฮะ ไลฟ์ผ่านอินสตาแกรมเลยอุ้ยคนด่า ทำยังไงอะทำยังไง ผ่านเฟซบุ๊กเหรอ อินสตาแกรมก็ได้
กันสนุกสนุกดาราทุกคนนั่งไลฟ์หมดเลยเธอ โอ้ยด่าฉันด่าเมื่อวานฉันด่าแบบพวกคลิปหลุดไงสนุกสนุก เธอ พวก พวกดารา เออเออเออดึกดึกเธอว่างเหรอ ไม่ด่าคุณเหรอ แล้ว พี่ไลฟ์กับใครเมื่อคืนพี่ไลฟ์กับใคร เออโทรมาหาหน่อยสิ
เควสไปหาพี่หนุ่มแล้วก็ให้พี่หนุ่มเปิดเข้ามาแล้วจะได้คุยกันได้ คือถ้าไม่ว่างคุณจะให้ผมออกไป

ยะเนี่ยเผยคลิปปลอนในห้องดนตรีไทยเดี๋ยวกลับมา ทำไมกัน ผีอีกแล้วเหรอ อ้าวมาค่ะคุณเก่งทำไมนะพี่ คุณเก่งนี่คุณดูสิเขา

เก่าๆเก่าๆเนี่ยมาเก็บไว้ปรากฏว่า
ว่าปรับเนี่ยปรับโหมดเพื่อจะได้ไม่เบื่อเนี่ย

วีดีโอจากกล้องวงจรปิดจากห้องเก็บเครื่องดนตรีไทยของเพื่อนสนิท

หา คำตอบกันดูนะครับดูอยู่เงียบๆ อะไรอะมัน คืออะไร
ขนลุกสู้โควิดดีแท้
งานนี้ก็มีหลายคนเข้ามาคอมเมนต์กับคุณเก่งทัชยะนะฮะ
และขณะเดียวกันก็มีอีกด้านหนึ่งที่มองว่าน่าจะเป็นเรื่องอื่นมากกว่า
นั่นก็คือพี่โจอี้บอยพี่โจบอกว่า ผมว่าอยากไย่นะครับ
ผมว่าน่าจะเป็นหยักไย่หรือเปล่า
ก็มีอีกหลายคอมเมนต์ที่ตอบในลักษณะเดียวกันนั่นแหละเขาว่าอย่างนั้น

อีกคนนึงอันนี้แองจี้บอกว่าให้นำเสนอหน่อย
เออแองจี้บอกว่าให้โชว์ภาพสักนิดนึงน้องทำอะไรอะ

ติดทุกมหาลัย ดูดิ เก่งไง นี่เขาประกาศแล้วเนอะช่วงนี้ใครสอบเข้ามหาวิทยาลัยอะ

เขาเป็นทหารแล้วตอน ทำไมถอดเสื้อถอดแสง โอ้โห ถอดเสื้อถอดแสงทำไมสิงโต ถอด
พอกับสิงโตถอดเสื้อถอดแสง พรุ่งนี้คุณหนุ่มกัญชัยจัดรายการนะฮะ เหรอฮะเดี๋ยวขอ